ชาวลิเกโคราชครับระนาดต้องมาเตรงเตรงเตรงเตรงเลย
เพราะว่าท่านผู้ว่าอนุญาตแล้วพวกท่านสามารถจัดการแสดงได้
หลังจากไปร้องเรียนเออคำถามนี้ผมเห็นด้วย
เขาถามว่าร้านค้าเนี่ยร้านอาหารเปิดได้แล้ว

ท่านผู้ว่าตัดสินใจเลยครับท่านวิเชียรจันทรโนไทย
หลังจากรับคำร้องเรียนนะฮะ

แล้วสรุปบอกว่านะฮะ
คือหากมีการขออนุญาตจัดการแสดงลิเก
ให้พิจารณาอนุญาตจัดแสดงได้เหมือนกิจกรรมอื่น

เพื่อช่วยเหลือคณะลิเกให้มีงานมีเงินเลี้ยงชีพ
ส่วนที่บุรีรำนะครับอดีตนางเอกลิเก
เจอผลกระทบโควิดสิบเก้าเข้าไป

ข้าวเกลียบที่ถือมือซ้ายข้าวเกลียบว่าว
นี่แหละครับที่สามแยกไฟแดงถนนหัก

อำเภอนางรองหารายได้เลี้ยง

รูปบิกินี่นะฮะว่าวิวทีเดียวแต่มันเป็นแค่เสื้อนะครับ
สร้างความสนใจให้คนขี่ขับขี่รถนะฮะบน

พอมองปั๊บเมื่อตาต่อตามาประสานก็อุดหนุน

นางสาวปฐุมใจโพอายุสามสิบหกปี

บอกว่าก่อนนี้เล่นลิเกนู่นแหละที่โคราชเมื่อกี้เนี่ยนะ
พอเกิดโควิดระบาดใช่ไหมเล่นไม่ได้เนี่ย
กลับบ้านเกิดมาขายผลไม้สดผลไม้ดอง

ทำแบบนี้มาได้หกเดือนแล้วก็มียอดขายวันละประมาณพันสองอะ
แต่ว่าเชื่อไหมพอใส่ผ้ากันเปื้อนที่คุณวรพรชอบเนี่ย
ขายได้วันละสองพันเนี่ย ฮะ นี่ไง โอ้โหจากพันสองขายได้สองพัน อ่าเราฟังพี่เขาเล่าฮะ
ให้คนหัวเราะยิ้มได้ ได้ผลจ้ะ เยอะค่ะ วันหนึ่งเยอะหลายเจ้า ดีขึ้นจ้ะ ได้ผลไหมคะ มีคนถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย แล้วขายดีขึ้นไหมคะ ยอดขายเท่าไหร่ตอนนี้ จากปกติสมมุติว่าปกติได้พันกว่า เดี๋ยวนี้ตกสองพันกว่าครึ่งต่อ
ครึ่งอะค่ะ น่าน่าจะเป็นคนที่แปลกๆเดินผ่านเดินทางผ่านไปผ่านมาเขาไม่เคยเห็นเขาอาจจะเห็นแล้วขอถ่ายรูปซื้อมั่งบาง
คนขอถ่ายรูปอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ นะอย่าง น้อยก็สะดุดตานะโอ้แต่นับถือค่ะ นะคะร้องลิเกไม่ได้ก็ ต้องขายของตามสี่แยกสู้ทุกทางนะ คะแต่ตอนนี้กลับมาเล่นลิเกอา ครับ อืมครับ